ก็หลังจากตลาดซื้อขายนักเตะปิดลงไป
อย่างที่บอกก็คือเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะครับ
รวมไปถึงนักเตะต่างชาติด้วยนะครับที่เสริมมาใหม่นะครับ

เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ

ที่คนนี้เคยค้าแข้งอยู่กับหลายทีมในหลีกสูงสุดของบราซิลด้วย
นอกจากนี้ได้อีกหนึ่งแนวรุกจากอาเจนติน่านะคะ
ก็มาจากสโมสรเมลกาทีมในหลีกสูงสุดของเปรู

เตะไทยที่ได้มาอีกหนึ่งคนก็คือ
ชินวัฒน์วงชัยนะครับจาก พี ที ระยอง ค่ะ

จะกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้ทวงแชมป์ว่างั้นเถอะ ใช่ครับ
เข้ามาเสริมในตำแหน่งเกมลุกนะครับ

มาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวอีกหนึ่งลายนะครับ
ด้วยสัญญา หนึ่ง ปีพร้อมรับค่าเหนื่อยประมาณ สี่แสน บาทต่อเดือนนะครับโอ้
แข้งเทพก็เสริมทัพสองคนนะคะ
แต่ว่าเป็นนักเตะต่างชาติที่มีดรีกีทั้งหมดนะคะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคนก็คือแบนเนอร์
ปีนี้เสริมไม่เยอะเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่าคุณภาพมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นธีรสินแดงดาที่ย้ายไปอยู่กับ
มาดูนักเตะไทยกันบ้างนะคะสามนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ในลีกต่างประเทศนะคะ
เริ่มกันที่ธีรสินแดงดานะคะศูนย์หน้าที่รับใช้เมืองทองยูเนเต็ดมาถึง สิบสอง ซีซั่นด้วยกัน
ได้มีโอกาสค่ะกลับไปค้าแข้งในเจลีกอีกครั้งนะคะ
สัญญาซื้อขาดสองปีเลยนะครั้งนี้กับทีมชิมิซูเอสพาวส์นะคะ
ขณะที่เทียทรบุญมาทันค่ะแบ็กซ้ายที่ถูกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยืมตัวเมื่อซีซั่น สองพัน
ก็ถูกซื้อขาดเลยด้วยสัญญาสามปีนะคะ
รับค่าเหนื่อยประมาณเดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาท

รักษาประตูของสโมสรโอเอชลูเว่นได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ
ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีค่ะ
ก็ไปเล่นกับเจชนะทิพย์สงกระสินนะครับ

ขณะที่ปฐุมชูทองดาวเตะจากจังหวัดละนองวัยสามสิบหกปีนะครับ
ขอบคุณทีมชาติไทยและทุกสโมสรที่ให้โอกาสเด็กบ้านนอกได้รับใช้ด้วยความภาคภูมิใจ
ซึ่งความจริงยังอยากเล่นต่อนะครับ
แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาต้องเลิกเล่นโดยทิ้งปริศนาว่ามีบางอย่างที่ไม่สมควรมีในวงการฟุตบอล
ซึ่งทำลายความเป็นมืออาชีพในตัวนักเตะและสิ่งที่รับไม่ได้ก็คือเขาถูกผลักภาระมาให้นะครับ
แม้จะยังไม่เปิดเผยนะครับก็เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยความจริงจะปรากฏนะครับ
อันนี้เป็นทางด้านของปฐุมชูทองเนี่ยได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คออกมานะครับ
ปทุมเนี่ยเคยติดทีมชาติไทยมา สิบเก้า นัด อยู่ในทีมชุดแชมป์อาเซียนคัพ สองพันสิบหก
ผ่านการเล่นกับเจ็ดสโมสรโดยประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ
ทุกคนยังจำได้กับบุรีรัมยูไนเต็ด
ก็ยังมีเวลาสำหรับเชียงรายที่จะทำประตูตีไข่แตกแล้วก็ไล่ขึ้นมา